ไปดูที่พิศนุโลกมีแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนนะคะ
เขาว่ากันว่านะจุดนี้สายมูต้องชอบเลยมันเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
แบบไหนอย่างไรไปดูค่ะ โอ้ชิลมาก นี่นั่งรถอีแต๊กไปเลยจ้า
ไปกันที่ชุมชนแสงดาวตำบลปากโทกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ตามพ่อเมืองไปเลยก็คือผู้ว่าภูสิตสมจิต
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ท่านเนี่ยได้สำรวจการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเอาใจสายมูเตลู

หลวงพ่อโตหลวงพ่อเขียน
รวมถึงหลวงพ่อแพร่วัดไผ่ค่อมรัตนาราม
ไหว้เสร็จแล้วเป็นสิริมงคลแล้วเรียบร้อยปุ๊บ

ต้องไปแขวนดาวไม้ไผ่ขอพรด้านความรัก
แล้วก็ดูสิไปดูต้นยางนาต้นนี้

เนี่ยเขาว่ากันว่าวิธีแบบนี้นะคะ
เป็นวิธีการทำตามความเชื่อโบร่ำโบ
ราณ ไปแขวนดาวไม้ไผ่เป็นมนต์เสน่ห์มูเต

อายุคน ใช่ จริง นะคะแล้ว ลำต้น อุ้ยแล้วต้นสวยเนาะตรง ตรงแดวเลยอะอุ้ยใหญ่ จริง

จากนั้นไปสักการะสรีระที่ไม่เน่าเปื่อยขององค์หลวงพ่อสุเทพ
โชติโยซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดแสงดาว

อย่าลืมเสี่ยงทายโชคชะตานะ

ยกองค์หลวงพ่อดำเนี่ยค่ะ

นี่ท่านก็สาธิตวิธีการมา
เที่ยวแบบสายมูให้เราดูกัน
และนอกจากเส้นทางการท่องเที่ยวสายมูเตลูแล้วนะคะคุณผู้ชม
ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณริมน้ำค่ะ

นั้นจึงมีทัศนียภาพที่สวยงามแล้วยังมีตลาดวัฒนธรรม
ของกินของใช้ของพื้นเมืองพื้นบ้านละมากมายหลากหลาย
ของขาวของหวานมีด้วยนะของกินแป้งข้าวหมาก
แกงหยวกแกงพื้นบ้านอะไรที่เราไม่เคยทานหรือหาทานยาก
ที่นี่ก็มี ผักพื้นบ้านสดมีให้เราซื้อหากัน
นะคะหรือถ้าใครรู้สึกโอ้ยเดินมาเยอะแล้วเมื่อย
เมื่อยมีนวดแผนไทยค่ะคุณ
คุณชนะต้องแวะแล้วนะที่นี่เขานวดอย่างดี
อยากจะนวดจังเบย ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ อยากนวดแผนไทย
แวะไปแวะไปที่ตลาดวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะ

ข้าวต้มมัด เออมัดมาเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะ
เปิดแค่เดือนละครั้งเอาเป็นว่าถ้าใครนะสนอกสนใจแล้ว
แวะไปพิศนุโลกที่ตำบลปากโทกอำเภอเมือง
จดเบอร์ผู้ใหญ่พิมพ์ไว้ก่อน ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม สอง สาม ศูนย์ หก สอง นะคะ
ไปสอบถามผู้ใหญ่พิมพ์ว่าเออตลาดตลาดเปิดเมื่อไหร่ผู้ใหญ่
จะได้วางแผนไปกัน อีกแล้ว พิศนุโลกบ้านผมเอง
บ้านคุณอีกแล้วเออจะได้ไปนะ
ผมภูมิใจผมภูมิใจภูมิใจที่ไม่เคยไปเลยเนอะ
หน้าตาของคนภูมิใจนะ
ตัวเองเป็นคนพิษโลก แต่ว่า อะไรอย่าง เงี้ยไม่เค ใช่ ไม่เคยจับเลย
อาจจะไม่ค่อยได้กลับแต่วันไหนได้กลับไปแล้วก็อื้อหือ